จะอยู่ในภาวะที่ เดินต่อไปยากนะครับต้องทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา
เถียงกันถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้พิจารณาครับ
เราดูความเหมาะสมว่า ควรจะเป็นอย่างไร
อาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่าเหมือนว่าเป็นชุดแบบไปเวทแต่ว่าให้สุภาพ
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งหรือสองวันเงี้ย ก็ใน
ในเบื้องต้นความเป็นไปได้ก็อาจจะ หนึ่งครั้งต่อเทอมจะหนึ่งครั้งต่อเดือน
หรือหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์มันก็มีความเป็นไปได้ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอมาใส่ชุด private แล้วเราต้องยอมทำตรงนี้มันคงไม่ใช่
เพราะต่อในในอนาคตเนี่ย งั้นเด็กๆออกมาบอกว่า
งั้นขอไม่เล่นกีฬาเพราะในชีวิตจริงไม่ได้เล่นกีฬา
เราก็ต้องทำตามเหรอครับมันมันไม่ใช่ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการพูดคุยกัน
ทุกๆปัญหาผมผมรับฟังแล้วก็พยายามแก้ไขอยู่ครับ
แต่ว่าจะให้ทำทันทีถูกใจทุกคนผมมั่นใจว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งที่ก็ยังมีความสบายใจในการใส่ชุดนักเรียน
ผู้ปกครองจำนวนมากครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่คิดว่าชุดนักเรียนเนี่ย
ยังมีความเหมาะสมอยู่สำหรับลูกๆของเขา